ต่อเนื่องจากที่ข่าวคุณทัศนัยเล่าเลยนะคะ
แล้วฝากรอยเท้าเอาไว้ฝากรอยช้ำเอาไว้ถามว่าไปทำอะไรอะ
โอ้โหเสียหายเยอะมากเลยนะคะ
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องที่บ้านศรีไกลราชหมู่เจ็ดตำบล
บ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรคุณดูนะ

เหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะนี่คือข้าวโพดเห็นไหม
ลิงป่าทั้งหมูป่าลงมาจากเขา
แล้วมานะไม่ใช่มาน้อยมาเป็นกองทัพจ้ะ
ถ้าลิงเนี่ยมาทีหนึ่งนะโดยเฉพาะลิงสแหมด
ชาวบ้านบอกว่ามาทีนับหัวได้สองร้อยถึงสามร้อยตัว

ตัวใหญ่ตัวเล็กมาเรียงแถวเลยเยอะนะคุณ
แล้ววิธีการกินของมันเนี่ยก็ต่างกันลิงกับหมูป่าเนี่ยนะ
ลิงเนี่ยนะวิธีการคือจะหักฝักข้าวโพดออกจากต้น
แล้วแกะฝักกินเมล็ด ข้าวโพด
นึกออกไหมคะก็จะเหลือแต่สั่งข้าวโพดให้ดูแบบนี้

ปีค่ะเอามาให้ดูแบบนี้ส่วนหมูป่าหมูป่ากินยังไง
มันเหยียบเลยค่ะอันนี้หนักหนาสาหัสกว่านะคะ

ต้นข้าวโพดล้มระเนรนาศกระจายไปหมดเลยนะคะ
แล้วมันก็ไปแทะกินเมล็ดข้าวโพดจากฝัก
คุณดูนะ วิธีต่างกันนะ
ทีนี้เนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเออ
ทำไมสัตว์ป่าไม่อยู่ในที่ที่ของมัน
หากินในที่ของมันแน่นอน
อาหารที่มันไม่มีมันก็ต้องมาหาข้างล่าง
ลงมาจากเขาสนามเพลียงค่ะ
มาเชิงเขาแบบนี้คุณดูนี่ซากนะ

ใช่มันก็หิวเราก็หิวเป็นมันมาหาอาหารกินค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมา
มันฤดูแรงแล้วแรงคือ
แรงซ้ำซ้อนแรงหนักหนาสาหัสมาก
ข้างบนไม่มีไงก็เลยต้องลงพื้นที่

แล้วก็รอยช้ำเอาไว้รอยช้ำก็คือซากข้าวโพด

แทนที่พี่น้องชาวสวนข้าวโพดจะไปตัดข้าวโพด

นี่คือเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า
เราควรต้องช่วยกันรักษาธรรมชาตินะคะ
ปลูกป่าปลูกต้นไม้ให้มันมีอาหารของสัตว์ป่าทั่วไป
ใช่ แก้ไขที่ต้นเหตุแล้วกัน นะคะ นะครับ อืม